พูดถึงเด็กแล้วก็ขอนำเสนออีกสักเด็กนึงละกันนะคะ
คนนี้เด็กดีน่ารักสดใสไม่ใช่ใครที่ไหน

ตอนนี้บอกเลยว่าเป็นปีทองของน้องขาขึ้นเลยนะคะ
แล้วก็งานเพลงน้องก็กำลังปังด้วย
และที่สำคัญยิ่งโตยิ่งนับวัน
แฟนคลับเขายิ่งเยอะเอฟซีเนี่ยมาเป็นด้อมเยอะมากนะคะ
วันนี้จะขอพูดถึงแฟนคลับตัวยงของน้องแอลลี่ก่อนดีกว่า
แฟนคลับตัวยงไม่ใช่ใครที่ไหนคุณผู้ชมค่ะ
คุณพ่ออ่ำนั่นเองแล้วก็คุณแม่จอยนี่นะคะ

ถึงมุมน่ารักของครอบครัวนะคะ
คอยสนับสนุนตั้งแต่เข้าวงการให้ได้ฟัง
ทุกครั้งที่ผลงานเพลงหรือว่าผลงานการแสดงใหม่ของน้องปล่อยออกมา
แฟนคลับตัวยงอย่างคุณพ่ออ่ำและแม่จอยเนี่ย
พร้อมกันกดไลค์กดแชร์ให้เป็นคนแรกเลยล่ะค่ะ
ซึ่งหนูก็คิดว่าเป็นกำลังใจที่ดีมาก
หนูเป็นคนต้องการกำลังใจบ่อยนิดนึงแบบ
หนูเป็นคนขาดความมั่นใจบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ช่วยให้หนูแบบทำตามความฝันได้ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ก็มีแบบมีแบบ ให้กำลังใจแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาบ่อยมากเลยค่ะ
ก็ช่วยแบบปั่นวิวช่วยดูช่วยแชร์อะไรอย่างนี้ตลอดค่ะ

ที่แบบหนูไม่ได้ส่งให้คุณพ่อคุณพ่อ

อยู่แล้วแต่ว่าคุณพ่อก็จะแคปมาให้ดูว่าแบบ
กดไลค์แล้วนะคอมเมนต์แล้วนะอย่างเงี้ยค่ะก็น่ารัก

ร์กดไลค์กดคอมเมนต์ให้ตลอดค่ะ
โอ้โหฟังเพลินมากเลยอะหน้าก็สวยเสียงก็
เพราะนิสัยก็ดีนี่คุณผู้ชมดูสิสวยไม่ส่างไม่
สว่างยังสวยเลยอะนี่แสง

เอลลี่ต่อไปเป็นเด็กที่น่ารักกระตันยูด้วยนะ